โค้ชเอกที่อยู่กับเด็กในถ้ำหลวง

หัวหน้าโค้ชหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็คือ
โค้ชนบนายนพรัชกันทวงศ์
วันนี้โค้ชนบก็ไปเยี่ยมโค้ชเอก
แล้วก็เด็กทั้งสิบสองคนที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะฮะ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้เข้าเยี่ยมนะครับ

ยังอยู่ในขั้นตอนของการฟื้นฟูสภาพจิตใจของเด็กด้วย
ที่ให้เข้าไปก็เฉพาะคุณพ่อคุณแม่จริง

แต่โค้ชเอกก็ได้พูดถึงเรื่องราวต่างนะครับ
บอกว่าก็ได้บอกข่าวดีกับเด็กไปว่าตอนนี้
ทีมหมูป่าของเราเนี่ยมีทีมฟุตบอลระดับโลก

ซึ่งพบว่าเด็กก็ดีใจมากนะครับ
ใจจริงเราก็อยากไปเห็นเด็กนะครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามัน
เขาคำนวณเขาประเมินแล้วว่าถ้า
ถ้ายังไม่เจอกันมันจะดีกว่า
โค้ดก็เลยขอฝากจดหมายเป็นข้อความสั้นเข้าไปหาเด็ก
ซึ่งนั่นก็ทำให้โค้ชคลายความคิดถึงเด็กไปได้ระดับหนึ่ง
แต่ก็ยังมีความต้องการที่จะอยากพบเจอน้องเป็นอย่างเป็นอย่างเป็นอย่างมากครับ
ก็จะมีของเด็กทั้งสิบสองคนก็จะบอกว่า
โค้ชนบและ ทุกๆคนในทีมหมูป่า
เฝ้ารอให้กำลังใจแล้วก็ สู้นะรักษาตัวให้ดี
แล้ว เราจะได้พบกันอะไรประมาณนี้โค้ดก็จำไม่ได้
แต่ว่าเนื้อหามันจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ของโค้ชเอกก็จะเป็น
ประมาณว่าผมก็เฝ้ารอโค้ดเอกตั้งแต่วันที่ติดถ้ำ
รักษาตัวนะ สู้ไว้เจอกันอะไรประมาณนี้ครับ
แจ้งเด็กๆใน ในระหว่าง การพักซ้อมเมื่อวาน
น้องก็รู้สึกดีใจแล้วก็มีแรงฮึกเหิมที่จะได้ไปกันครับ
แต่ตอนนี้ผมยังรอ การติดต่อมาอย่างเป็นทางการอยู่ครับ
เชิญมาเยอะหลายทีมนะครับ

เออแล้วรู้สึกยังไงถ้าได้ไปจริงเนี่ย
โค้ชนบบอกว่าถ้าได้ไปจริงมันก็ดีนะ

แต่ก็ยอมรับว่าเกรงว่าจะติดปัญหาด้านสัญชาติของเด็กนั่นแหละนะครับ
ส่วนความฝันของทีมหมูป่าก็คือ

แต่มันก็มีปัญหาเรื่องสัญชาติของน้องอีกนั่นแหละ

ขณะนี้ก็ได้ร่วมกับผู้ปกครองกำลัง
รวมรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับเด็กทั้งหมด
เพื่อยื่นไปยังหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง

เพราะว่าเข้าใจดีว่าระบบราชการของไทย

ของทีมหมูป่าที่ติดถ้ำหลวงทั้งสิบสามคนนะครับ
รวมทั้งสื่อมวลชนเสนออย่างระมัดระวัง
และเป็นไปในแนวทางสร้างสรรค์
เนื่องจากบางเรื่องอาจจะไปกระทบกระเทือนกับจิตใจของทั้งสิบสามคนได้
และขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกภาคส่วน

คนสามารถออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
เดี๋ยวถ้าทุกคนหายดีเป็นปกติแล้วทางทีมของเขาก็คงจะมี
การต้อนรับสมาชิกทีมกลับคืนสู่ทีมกันอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ก็เริ่มฝึกซ้อมกันแล้ว
หลังจากงดซ้อมไปสองสัปดาห์ช่วงที่เพื่อนติดอยู่ในถ้ำ ครับ ค่ะ อ่า